น้องผู้หญิงชื่อว่าน้องพิงกี้อายุสิบสามปี
นักเรียนชั้นมสองที่ไปกระโดดคอนโดลงมา
จากชั้นสิบสองเสียชีวิตนะครับ

เห็นวิญญาณของน้องคุณผู้ชม

ตามคำบอกเล่านะถือโทรศัพท์มือถือ

ร้องโหยหวนอยู่อย่างนั้นนะครับ

คนในคอนโดบอกว่าไม่ไหวแล้วกลัวเหลือเกิน
ไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะได้ยิน

ได้ยินวิญญาณของน้องร้องแบบนั้น

เอางี้ละกันไปทำพิธีแล้วกัน

เหมือนว่าน้องแบบยังติดอยู่กับอะไรอยู่

ไม่กล้าอยู่เหมือนกันนะครับ

น้องเนี่ยก่อเหตุกระโดดจากระเบียง

ชั้นสิบสองของคอนโดแถวรามคำแหงลงมา

น้องตั้งคันได้หนึ่งเดือนด้วยนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายน

มันดาของน้องเองไปแจ้งความ

โดยกักขังนวงเหนียวลูกสาวในวันลอยกระทง
ทางเจ้าที่ก็เลยได้มีการทำการสืบสวนขยายผล

แล้วคลายความสงสัยในประเด็นต่าง

แต่ว่าการที่เราได้คุยกันกับแม่เมื่อวันก่อน
แม่บอกว่าลูกสาวฉันไม่ได้ท้อง
คือแม่ออกมาพูดว่าลูกไม่ได้ท้อง

ล่าสุดเรามีการส่งนักข่าวลงพื้นที่ไป

อยู่เนื่องจากคนในคอนโดมาบอกว่าเหมือนเห็นลูกสาวของ
เธอเนี่ยเป็นวิญญาณเนี่ยวนเวียนในจุดที่เกิดเหตุออกจาก
จุดเกิดเหตุไม่ได้นะเห็นวิญญาณของลูกสาวเธอเดินไปเดิน
มาและในมือของลูกสาวถือโทรศัพท์มือถืออยู่วิ่งร้องไห้
หยหวนรอบคอนโดครับทั้งคืนจนคนบางคนเขานอนไม่ได้นะเธอ
แบบได้ยินคนพูดอย่างนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจก็เลยมีการไป
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้ออกจากจุดเกิดเหตุให้ได้แล้วก็ไป
กับเธอก็ได้ยอมรับว่าตามศาสนาอิสลามที่เธอนับถืออยู่
ไม่มีความเชื่อแบบนี้แต่ว่าแน่นอนตามที่คนไทยเชื่อกันตาม
เรื่องของศาสนาพุทธเนี่ยก็อยากจะทำพิธีกรรมเพื่อให้สบายใจ
แล้วก็ให้คนในคอนโดนั้นเกิดความสบายใจไปด้วยนะครับ
คนพูดแล้วน้องร้องไห้ออกจากตรงนี้ไม่ได้
ใช่คุณแม่ถึงต้องมาช้อนเอาขวัญน้องให้ไปกับมะทุกที่เลย
เขาจะได้ไปได้ทุกที่ค่ะแต่ในสายอิสลามอะเนอะไม่มี
คนที่ตึกค่ะแล้วเขาพูดกันลูกสาวพี่สาวเขาคนโตอะ
ยืนอยู่ในลิฟต์แล้วเขาก็คุยกันว่าพิงกี้ร้องไห้โหยหวนทั้งคืน
เลยถือโทรศัพท์วิ่งรอบตึก แม่ของน้องเองก็ยืนยันว่าสาเหตุที่ลูกสาวเธอเสียชีวิตนั้นน่าจะเกิดจากเรื่องที่ถูกกดดันอย่างหนักจากหลายๆทาง
ประกอบกับการที่มีการคุยกับเพื่อนๆแล้วก็เสียใจนะต้องการจะถ่ายรูปให้เห็นว่าเสียใจอยู่นะแล้วก็ไปนั่งขอบหน้าต่างที่ระเบียงโชว์เพื่ออะไรแบบนี้นะฮะ
อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกสาวเครียดก็น่าจะมาจากความคืบหน้าที่คดีที่ลูกสาวนั้นถูกกระทำชำราวเมื่อช่วงวันลอยกระทง
แต่ว่าก็ไม่มีความคืบหน้า นะฮะล่าสุดพลตำรวจตรีสามารถศรีสิริวิบูลชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าก็ชี้แจงว่าคดีนี้เนี่ย
ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายกิติยพงศ์บุญถนัดหรือว่านายบอยอายุ ยี่สิบสี่ ปีได้แล้วครับ
ในข้อหามีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็คือร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็ออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือนายอานนท์ โดรอแสะนะฮะหรือว่าในมาร์ชอายุ ยี่สิบห้า ปีในข้อหาร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีเช่นกันซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวนะครับจับได้หนึ่งอีกหนึ่งคนยังจับไม่ได้นะครับ อืม